สสรเนี่ยผมบอกแล้วผมเรียนวิชารัฐธรรมนูญมา
ผมเรียนแล้วเขาบอกว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมันคืออำนาจที่อยู่สูง
สูงกว่าอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ
และในระบอบประชาธิปไตยอำนาจนั้นเป็นของประชาชน
ดังนั้นคณะผู้ร่างจะต้องไม่ผ่านอำนาจใดเลย

มันถึงจะถือว่าเป็นรัฐมนูลที่เป็นประชาธิปไตยได้
ไม่ไม่กลัวความเป็นการเมืองเข้าครอบงำสอสอรอเหรอคะ
ว่าพักการเมืองนั้นหนุนพักการเมืองนี้ช่วยอย่างนี้
ผมว่าเลือกตั้งทางอ้อมเนี่ยชัดเจนกว่า

ผมกางร่างรัฐบาลให้ดู ยี่สิบ คนมาจากรัฐสภา
รัฐสภาเนี่ยมันมีสามส่วนนะครับตอนนี้คือ
สสฝ่ายค้านสสฝ่ายรัฐบาลแล้วก็สว
ซึ่งจากสัดส่วนทั้งหมดเนี่ยโดยคำนวณแล้ว
คนสิบสี่คนจะมาจากสวบวกพักร่วมรัฐบาล
ซึ่งแน่นอนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้

อันที่สอง ยี่สิบ คนจากที่ประชุมอธิการบดี

แต่ละมหาลัยรวมกันแล้วมีลักษณะเป็นยังไง

ลองเรียนรู้จากอดีตละกัน แล้วก็การชุมนุมของนักศึกษา
มหาวิทยาลัยถูกขัดขวางขนาดไหนก็ลองคิดดู
โดยให้กำหนดกฎเกณฑ์ในการเลือกเนี่ยมาจากกกต.

สัญหาหรือจะเรียกว่าแต่งตั้งอะไรก็แล้วแต่
คนครับแล้วร้อยห้าสิบเนี่ยมันก็ถ้าเกิดการเลือกตั้งนะ
เรายังวัดกันได้ว่า จะมีทั้งผู้สนับสนุนฝ่ายค้านสนับสนุนรัฐบาล
หรือว่าสนับสนุนไม่สนับสนุนฝ่ายฝ่ายค้านหรือรัฐบาล
และมันจะสะท้อนเสียงของประชาชนภาพรวมมากกว่าการ
ที่มีห้าสิบคนมาจากกระจุกเดียว
อืมเข้าใจได้

คือไทยพักดีไม่เอาสอสอรอคือความหมายว่าไม่เอาคือไม่ให้แก้รัฐมนูลถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ถ้าเราคุยกันเรื่องหัวข้อสอสรมีความเห็นของไทยพักดีไหมคะ
มีความคิดเห็นครับแต่ถามว่า ยังไม่ยังไม่จบเรื่องแก้ใช่ไหมครับ
คือแก้แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้ได้ไหม
เพราะว่าแก้ก่อนจะแก้ต้องประชามติต้องใช้เงินใช่ไหมครับ
อันที่สองคือการแก้เนี่ยทำไมถึงไม่เอาสอสอรอ
เพราะสอสลในการเลือกตั้งต้องเข้าไปในพื้นที่
พื้นที่ก็ส่วนมากก็จะมาจากฐานของคนที่ภาคการเมืองที่อยู่ในพื้นที่นั้น
ครับและอย่างอย่างถัดมาก็คือว่าการที่จะร่างสอสรเนี่ย
คือมันไม่มีแบบมันไม่มีพิมพ์เขียวว่าจะแก้อะไรบ้าง
เหมือนบ้านนะครับถ้าเกิดสมมุติเราจะมาบอกว่าแก้กันเป็นรายมาตราเนี่ย
มันพอบอกว่าจะมีกรอบว่าจะพิมพ์เขียวมันจะเป็นแบบไหน
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ในอดีตนะ
ในการที่จะทำสสลในการแก้ไขรัฐมนูญฉบับปีห้าศูนย์
มีคำตัดสินของสารรัฐมนูลเอาไว้ว่า
ถ้าเกิดจากการรัฐธรรมนูลที่ผ่านประชามตินะครับ
ประชามติเป็นการแสดงออกหรือการสถาปนารัฐธรรมนุน
ที่มาจากประชาชนที่เป็นตัวจริงนะครับไม่ได้ตัวแทนที่อยู่ในสภา
มีสูงมันเป็นสูงกว่า รัฐสภาเพราะมาจากประชาชนโดยตรง
ถ้าเกิดจะแก้เป็นทั้งฉบับหรือทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยโดยผ่านสสรเนี่ยทำทำไม่ได้
มีคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลไว้แล้วในเมื่อประมาณเจ็ดหรือแปดปีที่แล้ว
อันนี้ที่ไทยพักดีเขาบอกเราแก้ว่าไงคะ
วินิจฉัยปีห้าห้าใช่ไหมครับคืออย่างที่บอก
อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมันอยู่เหนือทุกอำนาจ
แล้วถ้าเป็นเจตจำนงของประชาชน อย่าว่าแต่รัฐสภาอย่าว่ารัฐบาล
แต่สารรัฐมนูลก็ไม่อาจขวางได้
แล้วด้วยบทบรรยัติของรัฐมนูลฉบับนี้ย้ำอีกครั้ง สองห้า
จะแก้จะแก้หมวดสิบห้าหรือหมวดหนึ่งหมวดสอง
ต้องผ่านประชามติ ดังนั้นสุดท้ายมันจะไปล็อกให้ต้องทำประชามติอยู่แล้ว
ดังนั้นผมคิดว่าคำวิจัยนี้ ไม่สามารถหักล้างประชามติของประชาชนได้
ที่ฟอร์ตบอกเนี่ยนะคะคือจะแย้งกับของชาย
แค่ว่าคือมันต้องผ่านประชามติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าขั้นอะ
มันไม่ใช่ขั้นที่บอกไปตั้งแต่ขั้นแรกว่ามีประชามติว่าจะแก้หรือไม่แก้ใช่ไหม

ตัวร่างเนี่ยตัวร่างว่าจะแก้รัฐมนูลมาตราสองห้าหกและจะตั้งสสรหรือไม่เนี่ย
พอผ่านสภาแล้วมันต้องบังคับทำประชามติอยู่ดี
แล้วในรัฐมนูลมันทำไม่ได้ครับมันไม่มีกระบวนการไหนบอกว่าให้คุณทำประชามติ
จากคุณจะต้องไปทำสัญหาขั้นตอนเพิ่มเติมมา
ซึ่งมันจะทำให้ล่าช้าและเตะถ่วงกระบวนการไปอีก
การแก้รัฐมนูลเป็นวาระเร่งด่วนที่เราต้องทำทันที
ทีนี้นอกนอกเหนือจากที่ที่ชาญบอกแล้วเนี่ยนะคะ
คือถ้าสมมุติเราเราพูดถึงเรื่องของสสล.
สมมุติเราก้าวข้ามไปจนถึงว่าเรามีสอสอรอแล้วเนี่ยนะคะ
คือไทยพักดีมีแนวคิดของตัวเองไหมว่า

ถ้าไม่เอาสองร้อยคนมาจากเลือกตั้งโดยตรง

กลุ่มไทยพักดีก็จะไปยื่นให้สารรัฐธรรมนุน
ตีความว่าจะทำสอสลแก้รัฐธรรมนูล

เพราะบรรทัศน์ในอดีตก็มีมาแล้ว
เดี๋ยวนะคือสรุปว่าไทยพักดีเนี่ย
ไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูลแน่นอนในทุกรูปแบบ

ถ้าถึงเวลาแก้รัฐมนูลจะให้ทำยังไง

ก็คือให้แก้เป็นรายมาตราได้

ทำไมถึงไม่สามารถแก้ทั้งฉบับได้คะ

อันนี้คือติดกฎหมายหรือว่าเราไม่เอาแนวคิดนี้เฉย

ติดกฎหมายก็เมื่อกี้ที่พูดที่พูดไปก็คือ
เรื่องของการสถาปนามาจากการที่ประชาชน
แปดจุดหก เอ่อ สิบหกจุดแปด ล้านเสียงเป็นคนสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับนี้ สิบหกจุดแปด

ผ่านรัฐสภาให้มีสอสลออีก

จะทำสสรเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือไม่ อืมคือจะไม่ให้มีการแก้ทั้งฉบับถูกไหมคะ มันเป็นไปตามกระบวนการที่ที่มีอยู่ บรรทัดฐานที่มีอยู่ในอดีตนึกออกไหมครับ อืมเออเรากลัวมันจะไปติดขัดอีกไหมคะฟอร์ดว่าแบบเดี๋ยวก็จะแบบโยนกันไปโยนกันมา

ถ้าประชาชนลงประชามติว่าให้แก้สสร.

จะมาหักล้างความต้องการของประชาชนได้

การตั้งสสรที่มาจากเจตจำนงของประชาชน
ให้ประชาชนเป็นคนล่างรัฐมนุนใหม่ทั้งฉบับเนี่ย

สมมุติมีการมาทำประชามติแล้วแล้วคุณมาตีตกว่า

แสดงว่าคุณเป็นกระบดต่อประชาชน

ให้มีการแก้ไขรัฐมนุนทั้งฉบับ
ให้มีสอสรมาแก้ไขรัฐมนุนทั้งฉบับจริงเหรอคะ?

ผมคิดว่าสภาพสังคมเราทุกวันนี้
เรารู้กันดีว่ามันเป็นยังไง
หลายคนผมว่าต้องยอมรับความเป็นจริง

ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูล

แต่หน้าที่ของเรานะตอนนี้คือเราดันให้สุด
พยายามลนลงพยายามขายความคิดขายไอเดียของเรา
เพราะเราไม่มีอำนาจใดจะไปคุกคามใคร

ห้าห้าเก้า อืมทีนี้ค่ะชาญถ้าสมมุติจนถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย

คือยังไงไทยพักดีให้เป็นรายมาตรา
ไม่ไม่เข้ารักษณะปล่อยให้สสรเป็นคนร่างใหม่ทั้งฉบับใช่ไหม

ถูกไหมคือให้แก้รายมาตราไม่ไม่แก้ทั้งฉบับถูกไหมคะ
เขาจะได้รู้ก่อนว่าจะแก้อะไรแก้มาตราไหน

มีอะไรที่ไทยพักดีไม่พอใจในรัฐมนูญฉบับหกศูนย์บ้างไหมคะ
ถ้าเราเลือกเป็นประเด็นที่เราคิดว่าเออแก้รายมาตราประเด็นนี้เราแก้มีไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่าให้แก้มาตราไหนเพราะว่าแบบเรื่องของแก้เอาไว้ก่อน
มาดูเรื่องที่มันเร่งด่วนจำเป็นต่อประชาชนทุกคนก่อน

ทีนี้งั้นถ้าอย่างนั้นคือสรุปว่ายังไม่มีประเด็นที่คิดว่าควรจะแก้ไข
ตรงไหนมาตราไหนยังไม่ได้มีประเด็นเสนอครับ